เพราะว่าวันนี้อาจจะเกิดฝนตกได้นะคะ

พูดถึงเรื่องของฝนแล้วจะตกช่วงไหน

ภาพถ่ายดาวเทียมณช่วงเวลานี้
กลุ่มเมฆมันสีเข้มกว่าเมื่อวานนี่นะ

วันนี้เพิ่มจากสีขาวเป็นสีเทา

ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่าง

ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในวันนี้นะคะ
อย่างแรกเลยค่ะลมตะวัน
ออกมาจากทางตะวันออกพัดเข้ามาทางอ่าวไทย
และพัดขึ้นมาที่กรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออก
และภาคใต้ตอนบนเขาหอบเอาฝนมาด้วย
แล้วมาเจอกับความชื้นที่ยังคงมีอยู่ในประเทศไทย
แหมช่วงนี้ร้อนชื้นนะตัวเหนียวและประกอบกับด้านบนสุดเลยค่ะ
เป็นลมจากฝ่ายตะวันตกพัดมาจากฝั่งเมียนมาและประเทศจีน
เอาความเย็นเข้ามาเสียดสีกันค่ะ
สามอย่างนี้กลายเป็นฝนฟ้าขนองอ่าย้ำแบบนี้นะคะ
ช่วงนี้เป็นฝนฟ้าขนองและช่วงเวลาจะตกช่วงไหนบ้าง
โอ้โหกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออก
รวมถึงภาคใต้ตอนบน คาดว่าน่าจะตกช่วงบ่ายๆนะคะ
คือตอนแรกเนี่ยฝนก็จะเกาะตัวในทะเลก่อนเห็นไหมคะ
หลังจากนั้นเขาจะพัดขึ้นฝั่งมานี่มาแล้ว
ช่วงบ่ายกรุงเทพค่ะ
ช่วงเวลาที่คนเลิกงานนักเรียนเลิกเรียนเนี่ย
ตกดีดีฝนคุณผู้ชมเตรียมรับมือด้วยนะคะ
รวมถึงจุดไหนที่จะกำลังจะมีการตาก พืชผลทางการเกษตร
แหมเตรียมเก็บให้ทันด้วยนะคะเพราะว่าเขามาเร็วไปเร็วเดี๋ยวมันเสียหายนะคะ
เอาตรวจสอบเรื่องของฝนแล้วมาดูคลื่นค่ะ
คลื่นก็สูงตามไปด้วยนะคะคือเริ่มตั้งแต่สุราธานียาวลงมา
จนถึงนราธิวาสช่วงนี้จุดไหนที่มีฝนคลื่นสูงนิดหน่อยนะคะ
ส่วนความชื้นในประเทศไทยจากเส้นสีแดง
จะเห็นว่าเขาพาดผ่านอยู่แถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสาน
แต่รัศมีความชื้นของเขาก็ขยายไปจากเส้นนะคะ
ทำให้ช่วงนี้ประเทศไทยยังคงมีอากาศชื้นนะคะ
รวมถึงภาคเหนือจะเห็นว่ายังคงมีสีเขียวนะคะ
ฝั่งตะวันตกแบบนี้แสดงว่าภาคเหนือยังคงมีอากาศ
หนาวเย็นและอาจจะเกิดแม่คณิ้งได้
หลังจากนี้ไปนะคะประมาณสองสัปดาห์ไม่เกินนี้
ฝนฝนฝนฝนแบบนี้แหละ
ที่มันเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ว่า
กำลังจะเข้าสู่ช่วงฤดูร้อน
เมื่อวานนี้กรุงเทพและปริมณฑลค่ะเปียกปอนทั่วหน้าเลย

เป็นพายุฝนมาแบบไม่ทันตั้งตัว

ทั้งลมทั้งฝนฟ้าร้องฟ้าแลบค่ะ

คนทำงานเด็กนักเรียนกำลังจะกลับบ้าน
ระหว่างทางก็ต้องติดแงกอยู่บนถนน
และน้ำก็ท่วมผิวการจราจรด้วย
เตรียมใจเตรียมร่มให้ดีนะคะ
วันนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายกันค่ะ

เขาบอกว่ามันเป็นหินภูเขาไฟเม็ดสีเทาปนเขียวค่ะ
มากองรวมกันที่ชายหาดสมิลา
เป็นภูเขาไฟจริงนะเพราะว่ามันมีรูพลุนชัดเจน
ชายหาดบ้านทอนที่นราธิวาสก็มีเพราะ
อยู่ในช่วงของทะเลอ่าวไทยเช่นเดียวกัน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะคะก็ตรวจสอบเบื้องต้นว่าเป็นหินภูเขาไฟ
แต่ยังไม่ทราบที่มาเลยค่ะ